เมื่อสักครู่เราเห็นแล้วว่าออร์แกไนท์สามารถเนรมิตบ้านธรรมดา
ให้กลายเป็นงานแต่งหรูหรา

คุณผู้ชมคะจะเห็นว่ามีพายุนี่สามารถที่จะเนรมิตพื้นที่เนี่ยนะคะ
ให้กลายเป็นเปลวเพลิงได้กว่าเจ็ดร้อยไร่
มันเป็นเพราะอะไรเอาไปดูกันหน่อยแล้วกันค่ะ

นี่แหละจังหวัดร้อยเอ็ดเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์ระทึกนี่เกิดขึ้นนะคะ
อยู่ที่ตำบลบ้านหน่อมอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
ชาวบ้านเนี่ยกำลังช่วยกันดับไฟลามทุ่งอยู่
แล้วจู่เนี่ยนะก็เกิดเป็นพายุหมุนหรือชาวบ้านเขาจะเรียกเหมือนเป็นลมบ้าหมูพายุเกิดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
แรงลมนี้มันแรงมากเลยนะมันก็เลยหอบเอาเปลวเพลิงที่ชาวบ้านเขา เผาไฟอยู่
ให้เป็นลูกไฟใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ลามไปเรื่อยนะคะ

ชาวบ้านที่เขาดับเพลิงอยู่ก็ต้องวิ่งหนีแตกกระเจิงเอาชีวิตรอดอะค่ะ อืม
แต่ทีนี้ก็ยังถือว่าโชคดีนะที่มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาช่วย
ใช้เวลากว่าสี่ชั่วโมงอะ เออ อุ้ยนานนะ
จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะก็ทำให้พื้นที่นั้นเสียหายไป
กว่าเจ็ดร้อยไร่อย่างที่บอกนะคะแล้วก็ทำให้พื้นหน้าดินแถวนั้นก็เสียหาย
คือการเผาต่อสั่งข้าวหรือว่าเศษวัชพืชที่อยู่บนพื้นดินเนี่ย
มันก็เป็นสิ่งที่ทำลายระบบนิเวศนะมันทำให้จุลินทรีย์
อะไรที่มันจะทำให้เกิดการย่อยสลายเนี่ย

ดินก็จะขาดวิตามินขาดแร่ธาตุที่จะเป็นประโยชน์ต่อพืช
เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าไม่ให้เผาต่อสั่งข้าว คือแต่เวลาเขาทำงั้นคือมันง่ายดี
ก็อาศัยความง่ายแล้วมันก็เกิดเป็นแบบนี้
ช่วงนี้นะคุณผู้ชมพายุฤดูร้อนมันมาที่ประเทศไทย
บ้านเรามันร้อนแล้วมันก็มีลมทะเลมีลมหนาวมามันก็เลยทำให้อากาศมันต่างกัน
ลมมันก็เลยพัดขึ้นกลายเป็นพายุแล้วก็เกิดขึ้นบ่อยๆเดี๋ยววันนี้ก็จะมีพายุฝนตก ที่แถบแถบอีสานตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออก โอ้
เพราะฉะนั้นเตือนกันทุกวิทุกวันนะว่า
อย่าเผาเลยเดี๋ยวเป็นแบบนี้อันตราย อันตรายเนาะลุกลามไปยุ่งเลยอะ จริง